บอกว่ามีการรวมตัวกันกลางดึกลักษณะเหมือนจะนัดมาเคลียร์ใจกัน

จับคู่กันตัวตัวตัวเลยค่ะ
แล้วก็ตุ๊บตับตุ๊บตับกัน
ที่เหลือก็กลายเป็นกองเชียร์

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้
คือมาด้วยรถยนต์สีขาวคันหนึ่งแล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกสิบคัน
จอดรออยู่ริมถนนนะคะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่ตามมาอีกทั้งหมดสิบสองคัน
เขาบอกบางส่วนในนั้นเนี่ยยังเป็นการแต่งกายด้วยชุดนักเรียนหญิง
คุณผู้ชมน่าจะเห็นอยู่ในคลิปด้วยเหมือนกันนะชั้นมปลาย
บางคนก็ใส่ชุดช็อปช็อปช่างมารวมตัวกัน
เหมือนกับมีการนัดมาเจอกันที่นี่เพื่อเคลียร์ใจอะไรบางอย่าง
แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งเนี่ยเปิดฉากสาวหมัดใส่ฝ่ายตรงข้ามนะคะ
แลกหมัดกันไปมาในลักษณะชกต่อยกันแบบตัวต่อตัว
หลังจากนั้นที่เหลืออีกกว่า สี่สิบ คนเป็นกองเชียร์ค่ะ
ยืนดูไม่มีใครเข้าไปห้ามปรามนะคะ
ก็จนกระทั่งมีรถของอาสาสมัครชุดเหยี่ยวฟ้าขับผ่านมา
เขาก็เปิดสัญญาณไฟนะคะทำให้วัยรุ่นหนีกระเจิงไป
กระโดดขึ้นรถจักรยานมั่งขึ้นอะไรมั่งแล้วก็หลังจากนั้น
ก็ได้ยินแต่เสียงท่อดังสนั่นแล้วก็ขี่หนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เหตุการณ์ถึงได้จบลงค่ะเนี่ยค่ะ รถของกู้ภัยมานะคะ
แต่ชาวบ้านที่อยู่ตรงจุดนี้เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเออะ
โวยวายและเสียงเหมือนเชียร์มวยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร
แต่ว่าพอมาดูกล้องวงจรปิดเห็นแบบนี้แล้วก็อยากฝากเตือนผู้ปกครอง
ช่วยดูแลลูกหลานหน่อยอย่าให้มารวมกลุ่มกัน
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสแบบนี้มันจะบานปลายกลายเป็นเหตุรุนแรง
หรือเสียชีวิตได้ค่ะแล้วก็ฝากถึงตำรวจ
ช่วยตรวจสอบจุดเสี่ยงป้องกันการรวมตัวด้วยนะคะ
รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายจะได้เกิดความสงบสุขกับเมืองน่านนะคะ
เมืองน่านก็เขาก็อยู่กันสงบสุขนะคะแต่รวมตัวกันแบบนี้ก็ไม่สบายใจค่ะ